การเลือกวัตถุดิบในการทำสีย้อมผ้านั้นขึ้นอยู่กับผู้ย้อมด้วยว่าต้องการย้อมผ้าเป็นสีอะไร
เพราะการใช้สีย้อมแบบธรรมชาตินี้จะใช้ได้หลากหลายส่วนของพืช

ซึ่งวัตถุดิบจากพืชนี้ยังทำให้ได้สีที่แตกต่างกันไปตามแต่ละชนิดของพืชอีกด้วย

นำมาต้มได้สีเหลือง
แก่นฝางที่เมื่อนำมาต้มแล้วจะให้สีชมพูในการย้อม
ส่วนของเปลือกมะเกลือจะให้สีดำเข้ม
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน